คดีของน้องนิชาหรือว่าน้องอาตอม

กระเป๋าสตังค์หายบัตรประชาชนหาย
แล้วก็มีคนร้ายเอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคาร

ล่าสุดเนี่ยนะคะมีรายงานข่าวบอกว่าเมื่อคืนนี้สักประมาณห้าทุ่ม
ตำรวจได้มีการควบคุมตัวนางสาวปวีนา
ซึ่งนางสาวปวีนาก็รับสารภาพว่าเป็นคนเอาบัตรประชาชนไปเปิดบัญชีธนาคารจริง
บอกว่าผู้ชายที่เป็นชาวผิวสีชื่อไซมอน
ว่าจ้างด้วยเงินแค่หนึ่งหมื่นบาทนะคะให้ไปเปิดบัญชีห้าบัญชี
แต่ตัวเธอเองเนี่ยรับเงินมาแค่สี่พัน
ทางตำรวจก็นำตัวนางสาวปวีนาไปที่สนหลัก๒
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เพราะว่านางสาวปวีนาไปเปิดบัญชี

แล้วก็นำตัวนางสาวปวีนาไปที่สอนอห้วยขวาง
เพราะว่าไปกดเงินสดในพื้นที่ของสนห้วยขวาง

ใช่ครับเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยถ้าท่านยังจำกันได้ตุลาคมสองห้า
ตำรวจไทยนะครับทั้งสตมด้วยนะครับแล้วก็หลายหน่วยงาน
ไปตรวจค้นคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งคุณเขียนมาสอนนะฮะ
อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะครับแถวลาดกระบังหรือยังไงนี่แหละ
เจอชาวต่างชาติชาวผิวสีชาวไนเจรียเยอะเลยหลายสิบคน
ค่ะพฤติกรรมก็คือเหมือนเปิดเฟซบุ๊ก
ใช้รูปคนอื่นเป็นชาวต่างชาติหน้าตาดีดูดีมีฐานะ
แล้วก็มาหลอกลวงให้โอนเงินไป
ใช่ก็โรแมนซ์ก็โรแมนติก

เนี่ยค่ะพอมีข่าวว่าจับกลุ่มได้แบบนี้เนี่ย
วันนี้ตัวนางสาวนิชาหรือน้องอาตอมกับพี่สาว
ก็เดินทางไปพบกับตำรวจนะคะ
บอกว่าจะไปขอบคุณที่ตำรวจทำงานได้อย่างรวดเร็ว

แต่ว่าประเด็นของนางสาวนิชาเนี่ยมันมีหลายเรื่อง

ที่ตำรวจเขาให้ข้อมูลมาเช่น

หายหลายครั้งแจ้งความไปหลายครั้ง
แล้วมีเงินในบัญชีถึงหกล้านบาท
น้องนิชาหรือว่าน้องอาตอมเนี่ยก็ต้องชี้แจงว่าหกล้านเนี่ย

แต่มีอยู่สามแสนที่ชี้แจงไม่ได้

เพราะเธอเองก็เพิ่งอายุยี่สิบสี่
ปีเออทำไมมีเงินถึงเยอะแยะขนาดนี้

ต่างเหล่านี้นางสาวนิชาก็ต้องชี้แจงนะคะ

นางสาวนิชาเกียรติธนภัยบูล

ที่ทางด้านของสนห้วยขวาง
ขอบคุณตำรวจที่ทำงานรวดเร็ว
แล้วก็ไปยืนยันความบริสุทธิ์นะคะ

เพราะที่ผ่านมาให้ปากคำและข้อมูล
การโทรศัพท์ข้อมูลบัญชีธนาคาร

ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้ต้องสงสัย
ที่ตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวน
ในชีวิตไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้

แต่พอตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยได้

แต่ที่มีข้อมูลว่าตัวเองเนี่ย
โทรศัพท์ติดต่อกับกลุ่มผู้ต้องหาก็ยืนยันว่า

ถูกเอาชื่อไปเปิดซิม

ส่วนบัตรประชาชนที่มีคำถามว่า

ก็ยืนยันว่าทำหายไปทั้งหมดสามครั้ง

แล้วก็ไปทำใหม่โดยที่ไม่ได้ไปแจ้งความ

ซึ่งอยู่ในบัญชีตั้งแต่ตัวเองอายุ สิบแปด

ปัจจุบันเงินก็เหลืออยู่ไม่เยอะมาก

ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องฟังทางตำรวจด้วย

แต่ก่อนอื่นไปฟังเสียงนางสาวนิชากันก่อนนะคะ
สิ่งไม่ตายก็อยากให้ความจริงปรากฏเหมือนกัน
เพราะว่าหนูก็มั่นใจในส่วนที่หนูบริสุทธิ์แล้วก็อยากกระบวนการต่างหรือว่ามันก็
ช่วย confirm ให้ในสิ่งที่หนูกำลังออกมายืน
ยันอยู่ว่าหนูบริสุทธิ์ค่ะ ตัวน้องเคยโทรหาเคยคุยไหม ไม่เคย แล้วทำไมตัวของแบงค์สามารถมีเบอร์ของน้องได้ ไม่เคยค่ะ ไม่เคย ในส่วนนี้คิดว่าหนูก็ได้ให้หลักฐานทั้งหมด

จะปฏิบัติการแล้ว ทางด้านของตำ
ชาติพันธ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
บอกว่าคดีนี้ตำรวจเขาทำงานร่วมกันนะคะ
ระหว่างกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกและกองปราบราม
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้จับกลุ่มผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องในคดี
แต่เป็นการนำตัวมาสอบปากคำ
แล้วก็มีชายต่างชาติที่บอกว่าเป็นชายผิวสีคนนี้ค่ะ

ส่วนตัวของนางสาวนิชาเองตอนนี้ก็ยังอยู่ในสถานะ
เป็นผู้ต้องหาในคดีช่อกงประชาชนของสนบ้านตากอยู่นะคะ
แต่ว่าถ้าหลังจากมีการตรวจสอบข้อมูล
รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้วจะเปลี่ยนสถานะยังไงเนี่ยก็ต้องรอ
รอผลสรุปของพนักงานสอบสวนก่อนค่ะ

เรามีอำนาจที่จะตำรวจ
มีอำนาจที่จะเรียกบุคคลใดมาให้ถ้อยคำก็ได้
นะครับในฐานะผู้ให้ถ้อยคำโดยปกติแล้วถ้าสุดท้ายถ้าปรากฏหลักฐานว่าจะกลับฐานะเป็นผู้กล่าวหาผู้เสียหายหรือแม้ผู้ต้องหาก็สามารถเป็นไปได้ทั้งนั้นเป็นเรื่องปกติครับ มีความเป็นไปไม่นักน้อยแค่ไหนครับว่าน้องนิชาเนี่ยในอนาคตเนี่ย อาจจะเป็นแกะ ก็ที่นำเรียนตั้งแต่ต้นนะครับ
อย่าเพิ่งให้ให้ให้พูดอะไรไปมากกว่านี้นะครับ

อย่างที่นำเรียนแล้วว่าในการสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ
เมื่อหลักฐานยังไปไม่ถึง

ยังไม่สามารถที่ขอสารออกหมายจับได้นะครับ
ก็ยังมีฐานะเป็นผู้ให้ถ้อยคำเป็นเรื่องปกติอยู่ครับ
เนี่ยค่ะพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของนางสาวปวีนา
ที่มีรายงานข่าวว่าถูกควบคุมตัวไปแล้วก็ยอมรับสารภาพ
ว่ารับเงินจากไซมอนไปเปิดบัญชีธนาคาร ห้า บัญชี
ก็บอกว่าตอนนี้ในส่วนของนางสาวปวีนาเนี่ย
ยังอยู่ในฐานะผู้ให้ถ้อยคำ
เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานเพียงพอในการออกหมายจับนะคะ
แล้วก็ตัวนางสาวปวีนาเองให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี
ซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอะไรได้

เนี่ยค่ะแล้วก็มีรายงานข่าวแจ้งว่าตอนนี้เนี่ย
ตำรวจจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการที่เปิดบัญชีธนาคารได้ครบหมดแล้ว
เป็นขบวนการแก๊งโรแมนสแกม
แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะสิบห้ามกราคม
จะประสานเจ้าหน้าที่ธนาคารที่เกี่ยวข้อง
มาตรวจสอบว่ามีการถ่ายโอนเงินไปในบัญชีอื่นอีกหรือเปล่า
แล้วก็จะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการวันอังคารหน้านะคะ
มกราคมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีของ

ตอนแรกที่เราได้ข่าวกันแรกเลยนะครับ
ก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนไปมากกว่านี้
ไม่น่าจะมีอะไรซับซ้อนไปมากกว่าน่าจะเป็นเรื่องของคนคนหนึ่งที่
กระเป๋าสตางค์หายบัตรประชาชนหายมีคนลักลอบเอาไปเปิดบัญชี
ค่ะแต่สาวไปสาวมามันมีหลายประเด็นที่ต้องอธิบายเพิ่ม
อย่างวันนี้เนี่ยที่ตำรวจ
มีการได้ตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบเพิ่มเติม

ผังเยอะแยะไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะฮะ

ท่านผู้ชมจะได้ไล่เรียงแล้วก็เห็นภาพเหตุการณ์ได้ถูกว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับ

เพราะเรื่องนี้เองก็กลายเป็นว่าคนก็เริ่มติดใจสงสัยแล้วว่า

ว่ามันมีอะไรเกี่ยวพันธเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรอยู่
ค่ะคือรายงานข่าวก็บอกว่านางสาวนิชาต้องตอบคำถามตำรวจอีกหลายเรื่องเลยจริงค่ะ
ประเด็นก็ต้องเริ่มจากประเด็นบัตรประชาชนหายทำไมหายบ่อย
ว่าเงินในบัญชีอีกอย่างเมื่อสักครู่นี้นักข่าวถามตำรวจ
เป็นไปได้ไหมครับว่ามันจะมีแกะมีแพะมีอะไรเหมือนกับคดีครูจอมทรัพย

เอาเป็นว่าอย่างนี้เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนท่านผู้ชม
นางสาวนิชานะครับนางสาวนิชาเกียรติธนภัยบูล ทำบัตรประชาชนหายไปทั้งหมดนะครับแล้วต้อง
เปิดใหม่เนี่ยรวมแล้วมันมีไทม์ไลน์อยู่ทั้งหมดสี่ครั้งด้วยกันนะครับ
ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดตอนนั้นอายุสิบห้าปีเป็นวันที่นางสาวนิชาไปทำบัตรประจำตัวประชาชนเป็นครั้งแรก
หลังจากนั้น สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นิชาไปทำบัตรประชาชนเป็นครั้งที่สองนะฮะโดยไปขอทำบัตรใหม่

ระบุเอาไว้ว่าทำไมถึงไปขอทำบัตรใหม่นะครับ
แต่สิบแปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบ นางสาวนิชาไปทำบัตรประชาชนอีกครั้งหนึ่งถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วที่ไปทำ

หลังจากนั้นหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนางสาวนิชา บอกว่าทำกระเป๋าสตางค์หายซึ่งในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีบัตรประชาชนที่หายไปด้วยอันนี้ที่เป็นข่าวไง ที่ ใช่

กระเป๋าสตางค์เขาหายแล้วเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบก็ไปขอทำบัตรประชาชนใหม่ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สี่เพราะบัตรหายก็เลยต้องไปทำบัตรใหม่อันนี้คือเรื่องของการไปขอทำบัตรประชาชนของนางสาวนิชาที่ หลายครั้งเหลือเกิน
แต่ว่าอีกหนึ่งประเด็นที่ตามมาก็คือทำไมคนร้ายเอาบัตรประจำตัวประชาชนของนางสาวนิชาไปเปิดบัญชีธนาคาร มันไม่ใช่บัตรที่หายล่าสุดนะคะ ครับ
หายล่าสุดคือ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ค่ะคือคนร้ายเนี่ยเอาบัตรที่นางสาวนิชาทำใหม่เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเปิดบัญชีธนาคาร
ที่เป็นเรื่องเป็นราวจนถูกเขาแจ้งความและตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยเจ็ดแบงค์เก้าบัญชีเนี่ยอันนี้คือบัตรประชาชนที่หายตั้งแต่สามสิบ
มกราคมสองห้าห้าเจ็ดหมดเลย ไม่ใช่ที่หายปีหกศูนย์นะคะ ครับ
ถ้าไล่เรียงกันดูเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดเนี่ยก็จะมีที่คนร้ายเอาไปเปิดบัญชีนะครับยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
เอาไปเปิดบัญชีแบงก์กสิกรไทย สาขาเดอะมอลล์บางแคแล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาเดอะมอลล์บางแค
หลังจากนั้น ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ คนร้ายใช้บัตรประชาชนนางสาวนิชาที่ทำเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเปิดบัญชีแบงค์ทหารไทยสาขาซีคอนบางแค แล้วก็ธนาคารธนชาติสาขาสีลม
ถัดมา ค่ะ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ คนร้ายใช้บัตรประชาชนนางสาวนิชาที่ทำเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาเดอะมอลล์บางแค นะฮะ
ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คนร้ายใช้บัตรประชาชนของนางสาวนิชาที่ทำเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เหมือนกัน ไปเปิดบัญชีธนาคารกรุงเทพสาขาเดอะมอลล์งามวงวานและธนาคารออมสินสาขาเดอะมอลล์งามวงวาน ครับ

ถ้าท่านผู้ชมดูตรงนี้นะฮะเจ็ดแบงค์ เก้าบัญชีเนี่ยจะเห็นว่ามีช่วงระหว่างสามสิบตุลาคมหกสิบกับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนหกสิบตรงนี้คุณเขมสอน
ระหว่างนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนำไปสู่การตกเป็นผู้ต้องหาก็คือหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ
ที่ผู้เสียหายก็คือนางกาซินียะเมาเนี่ย โอนเงินให้กับคนร้ายผ่านบัญชีธนาคารทหารไทยสาขาซีคอนบางแคนะครับ
ซึ่งมีนางสาวนิชาเป็นชื่อเจ้าของบัญชีสามแสนสี่หมื่นบาท
อีกบัญชีนึงเนี่ย เป็นบัญชีของนายขวัญทองน้อยกับนายธิรพัฒน์หนึ่งล้านสามหมื่นบาทที่โอนไปนะครับ
แล้วพอโอนไปแล้วก็มีการถอนออกวันเดียวกันเลย สองพฤศจิกายนนางสาวกาซินี ผู้เสียหายไม่ได้รับพัสดุที่คนร้ายที่ติดต่อกันทาง เฟซบุ๊ก อืม
อ้างว่าโอนเงินมาให้ก่อนเดี๋ยวจะส่งอะไรมาให้เนี่ยพอไม่ได้พัสดุก็ติดต่อกลับไปทางเฟซบุ๊ก
ปรากฏว่าเฟซบุ๊คคนร้ายปิดไปแล้ว ก็เลยเชื่อว่าถูกหลอกลวงนะครับแล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้
ออกหมายเรียกไปครั้งที่หนึ่งหมายเรียกครั้งที่สอง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ไม่มีการติดต่อกลับจากนางสาวนิชาก็นำมาซึ่งการออกหมายจับจากศาลจังหวัดตากในวันที่สามมกราคมสอง ครับ
หกสิบเอ็ด ข้อหาร่วมกันช่อโกงตามคำร้องของพนักงานสอบสวน
ก่อนที่สามมกราคมศาลจังหวัดตากจะออกหมายจับข้อหาช่อโกงห้ามกราคมก็ มาพบตำรวจกองปราบ
แล้วก็ถูกดำเนินคดีส่งสารไปเลยนะครับก่อนจะเป็นข่าวอย่างที่ท่านทราบ
แต่ทีนี้ในช่วงระหว่างที่เกิดเหตุการณ์ต่างเกิดขึ้นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ ก็สามารถที่จะคุมตัวผู้ต้องสงสัยที่เอาบัตรประชาชนของนางสาวนิชาไปเปิดบัญชีมาสอบปากคำได้
วันนี้ก็คือสองคนนี้นะครับคนหนึ่งก็ชื่อว่า
นางสาวปวีนาสิงหาวิบูลนะคะอีกคนนึงก็คือนางสาวเจรติสายสินสองคนนี้แหละค่ะ
แล้วก็ที่บอกไปว่านางสาวปวีนาเขารับสารภาพว่าถูกจ้างหนึ่งหมื่นให้ไปเปิดบัญชีธนาคารห้าบัญชี
นายไซมอนเป็นคนจ้างแต่ว่าเขายังไม่ได้รับทั้งหนึ่งหมื่นนะเขารับเงินมา สี่พัน บาทเท่านั้นเขาบอกแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ได้ภาพมาเนี่ยครับ รวมทั้งบุคคลอื่นด้วยนะครับแล้วนายไซมอนเนี่ยซึ่งเป็นชายสัญชาติแคมารูนอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
แล้วก็ไปใช้ตู้นะครับของ ธนาคารกรุงศรียุธยากดเงินนะครับ
เมื่อยี่สิบสามพฤศจิกายนสองห้าหกศูนย์บ่ายโมงครึ่งกดสิบสามครั้งรวมเป็นเงิน สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ
ซึ่งตรงนี้นายไซมอนก็ถูกควบคุมตัวไว้ได้แล้วนะครับ นี่มันยังมีเรื่องที่มันเกี่ยวพันมากขึ้นด้วยนะครับ
เมื่อเจ้าหน้าที่พบว่ามันมีการโทรศัพท์ ติดต่อกันระหว่างหมายเลขโทรศัพท์ที่เป็นชื่อของนางสาวนิชา
หนึ่งในผู้ต้องสงสัยที่เอาบัตรของเธอไปเปิดบัญชีธนาคารคือนางสาวปวีนา
นางสาวนิชาก็เลยออกมาชี้แจงอย่างที่เล่า ไปเมื่อสักครู่อะค่ะว่า อาจจะเป็นไปได้ไหมที่เอาชื่อของเธอเนี่ยไปเปิดซิมถึงสี่ซิมสี่ หมายเลขด้วยกันครับอืมครับ
แล้วคนร้ายเอาชื่อเธอไปเปิดซิมแล้วคนร้ายอาจจะโทรหากันเองหรือเปล่า
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับขบวนการนี้นะคะ
คือตำรวจบอกว่ามันมีการโทรคุยกันไงแต่นิชาบอกว่ามันก็คนคนร้ายมันก็โทรคุยกันได้เนี่ย หรือเปล่า
มันต้องไปพิสูจน์ทางเสียงซึ่งมันก็ไม่รู้จะพิสูจน์ยังไงแต่เธอยืนยันในความบริสุทธิ์
และอีกหนึ่งเรื่องที่นางสาวนิชาก็ต้องชี้แจงแต่วันนี้ก็ชี้แจงไปบ้างแล้ว
ก็คือบัญชีธนาคารของเธอเนี่ยพบว่ามีเงินหมุนเวียนถึงหกล้านบาท
บอกว่าเป็นการทำธุรกิจกับครอบครัวค่ะ ก็เป็นเงินหมุนเวียนแต่ว่าตอนนี้มันเหลือไม่ถึงหรอก ครับ
แล้วก็บัญชีก็นิ่งอยู่เธอก็ชี้แจงได้ทั้งหมดแต่มันมีอยู่สามแสนที่เธอบอกว่าไม่รู้มันมาจากไหน
มันมียอดหนึ่งที่อยู่ดีก็เข้ามาสามแสน อันนี้ไม่ใช่บัญชีที่คนร้ายไปแอบเปิดนะฮะ อันนี้เธอบอกเธอไม่รู้

นี่คือเรื่องทั้งหมดนะครับทุกผู้ชมครับ
เพื่อพรุ่งนี้มีอะไรเพิ่มเติมท่านจะได้ตามกันถูก
ใช่ค่ะเราก็เล่าอย่างละเอียดเรียบร้อยนะคะ